ดูน้ำแปลกสีแปลกครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในคลองแห่งหนึ่ง
เขาว่ากันว่าน้ำที่นี่มันเรืองแสงได้
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นไปติดตามหน่อยครับ

แพลงก์ตอนบูมเหรอ เฮ้ย สวยมากสวยมากสวยมากสวยมาก โอ้ยน้องจีจ๋า

นี่มันภาพยนตร์เรื่องอวตารป่ะเนี่ย

เมื่อมีสิ่งที่ไปทำให้น้ำกระเพื่อม
แสงสีมันปรากฏขึ้นมาแบบนั้นเลยฮะ
เขาว่ากันว่านี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ

ปรากฏการณ์ขี้ปลาวานแต่มันมาเกิดขึ้นในคลองได้อย่างไร
งงมากเขาบอกว่าคลองนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับทะเลนะครับ
ชื่อว่าคลองใจอยู่ใกล้กับวัดพันท้ายนรสิงห์

โอ้โหดูสิเขาวาดน้ำมันก็เป็นเรืองแสงวับเลยอะ
อะไรอย่างนี้ผมเคยดูผมเคยดูหนังเรื่องนี้

อวตารอวตาร
จริงชื่อเขาจะอวตาร อวตาร

อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา กำลังจะพูดแต่
กลัวจะเสียชื่อประเทศเอางี้ละกัน
ไปดูเรื่องราวของสาวในคลิปนี้เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
เหตุมันเกิดจากอะไรน้ำทะเลมันดันเข้ามาในคลองครับ
จนทำให้คลองกลายเป็นน้ำกร่อย
และน้ำทะเลที่มาเนี่ยนะมันมาพร้อมกับแพลงต้อนและสาหร่ายขนาดเล็กจำนวนมาก
ถ้าใช้ไฟฉายดูตามปกติมันก็จะเห็นเป็นสีเขียวนะ
น้ำเนี่ยปกติสีเขียวแต่ตอนกลางคืนมันไม่เห็นเป็นสีเขียวแล้วครับสีมันไม่พอเนาะ
แต่ถ้าหากว่าดับไฟแล้วแล้วทำให้ผิวน้ำมันกระเพื่อมหรือเคลื่อนไหว
มันจะกลายเป็นแสงสีฟ้าในน้ำแบบนี้ ชัดเจนเลยอะดูดูดู สวยจังเลยอะ โอ้เนี่ยอันนี้เหมือนในหนังเลยอะ
ใช่แล้วครับน้องใบตองเหมือนในหนังอวตารจริงครับ
โอ้โหชาวเน็ตเห็นบอกโอ้บอกเลยไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้
บางคนเคยเห็นบางคนไม่เคยเห็นก็ไม่เป็นไรนะ
คนที่อยู่ใกล้น้ำเขาคงเคยเห็นบ่อยแหละ โอ้โหเรียกได้ว่าไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้มันไม่ได้เห็นกันง่ายๆจริงๆนะครับ
ก็เลยเอามาฝากเอามาให้ดูกันเผื่อว่าชาวบ้านที่ไหนที่ดูอยู่เนี่ย
แล้วเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นที่บ้านของคุณผู้ชมแถวบ้านคุณผู้ชม
ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้โพสต์ที่เราตั้งเอาไว้ในวันนี้แฟนเพจเฟซบุ๊คตลอดข่าวนะครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องแบบว่าทางธรรมชาติปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น